ไปดูอีกหนึ่งเรื่องชาวบ้านที่เชียงใหม่สุดทนเขาเอากล้องไปแอบติดในกุฏิพระเลยเป็นถึงเจ้าอาวาสนะ
แต่ทำไมไปนัวเนียหญิงสาวคนนึงรูปผมโอบกอดนวดรูปคำอะไรกันแบบนี้ ไปดูภาพกันก่อนครับ ได้เหรอคะ
นี่คุณผู้ชมดูหญิงสาวนั่งอยู่อภะท่านมาแล้ว
ใกล้ชิด แนบชิดกันสักพักเอามือไปลูบผมลักษณะเหมือนเอ็นดูจังเลยนะฮะ
เป็นคลิปเฉาเกิดขึ้นกลางวัดในอำเภอสรรป่าตองจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยรูปไปแล้วรูปผม
แน่นอนผู้หญิงผู้ชายคือพระสงฆ์แตะเนื้อต้องตัวผู้หญิงไม่ได้อยู่แล้ว
อันนี้คือเป็นถึงพระครูเจ้าอาวาสวัดอันนี้โอบกอดเลยทีเดียวเนี่ยโอบเอวกันไป
หญิงสาวก็เข้าไปอยู่ด้วยกันบ่อยนะฮะเป็นหญิงสาววัยรุ่นคนหนึ่งนี่แหละครับ
มีภาพโอบกอดรูปศีรษะบางครั้งก็จับหัวโน้มเข้าไปซบวางขาก็มี
ให้เด็กไปนวดในกุฏินี่อันนี้เป็นภาพของการให้เด็กไปนวด
รูปคำคำอะไรกันไป มีรายงานบอกว่าเจ้าอาวาสรูปนี้อายุ หกสิบสาม ปี นะครับ
ชาวบ้านเริ่มเห็นพฤติกรรมไม่ดีเลยแอบไปติดกล้อง
แล้วพอภาพมาดูโอ้โหหลักฐานมันก็ชัด
ผู้หญิงที่ไปมันผลัดเปลี่ยนไปมาไม่ซ้ำหน้าเลยนะ
แล้วก็มีข้อความแชทลับที่เจ้าอาวาสรายนี้ไปแชทหาเด็ก
ลักษณะคุยกันเหมือนแบบชู้สาวอะครับแล้วก็มีกระแสข่าวว่ามีการ
ซื้อบ้านเอาไว้ให้กับหญิงสาวอยู่ด้วยนี่เนี่ยครับ อ๋อนี่คือแชทใช่
แชทคุยกันกับผู้หญิงนะฮะชาวบ้านก็เลยส่งเรื่องนี้ให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบ
อันนี้บ้านหลังนี้ซื้อไว้ให้กับเด็กผู้หญิงอยู่ โอ้โห นะฮะตอนนี้กำลังให้พระท่านตรวจสอบอยู่นะครับ
แล้วก็ต้องตรวจสอบว่าเด็กผู้หญิงเหล่านี้เป็นใครเพราะเบื้องต้นเขาบอกว่าเป็นหลานใช่ไหม อะไรแบบนี้
แต่ก็ถึงแม้เป็นหลานก็มันก็ผิดอยู่ดี นะฮะ เดี๋ยวรอตรวจสอบก่อนว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไร เป็นลูกก็ไม่ได้ค่ะ